เช้าเมื่อวานเนี่ยแม่เขาอายุแปดสิบกว่า
หุงหาอาหารให้ลูกชายคนนี้กิน

เขามีเทพเจ้ามาจุติในตัวเขา
ตอบเขาก็เลยเดินเอาไม้ไปตีแม่จนตายคุณผู้ชมครับไปดูภาพตอนตำรวจเข้าไปเจอหน่อยครับ นี่ฮะ
ตอนไปเจอสภาพบ้านก็เป็นแบบนี้แหละครับนะฮะตำรวจเข้าไป
บุกไปจับกลุ่มจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีแล้วนะฮะเขา
ก็ใช้ไม้กระหน่ำตีแม่บังเกิดกล้าวอายุแปดสิบเจ็ดปีเสียชีวิตคามือ
แล้วก็หนีมากบดานไอ้ตรงนี้มันคล้ายคล้ายเป็นเป็นเถียงนาที่
เขาเอาไว้หลบซ่อนตัวนะครับไม่ใช่บ้านของเขาเองหรอกนะ
คุณผู้ชมนะระหว่างตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยผู้ชายคนนี้
เขาให้ใช้ชื่อว่าในเบแล้วกันเป็นนามสมมุตินะฮะยังนั่งเห็นไหม
พนมมือแถมก็พูดจาไม่รู้เรื่องบอกอะไรไม่ได้ว่าเกิด
อะไรขึ้นแล้วบอกกับตำรวจว่าเหตุการณ์ทุกอย่างปกติ
ติครับคุณตำรวจ อืมเนี่ยฮะแล้วเขาก็พนมมือพูดไปพร่ำไปตำรวจก็ค้นรอบ
เถียงนาก็ไปเจอไม้ไม้ที่เขาเอาตีแม่นี่แหละครับตำรวจก็เลย
คุมตัวไปที่โรงพักนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านสว่างตำบลสว่าง
อำเภอสว่างวีรวงที่จังหวัดอุบลราชธานีครับลูกคนนี้ฆ่าแม่ตัวเองอายุ
แปดสิบเจ็ด ปี สภาพศพแม่ของเขาเนี่ยนะฮะถูกของแข็งตีเข้าที่บริเวณศีรษะ
หลายครั้งทีเดียวนะฮะย้อนกลับไปจริงแล้วตีห้าของวันที่เกิดเหตุคือเมื่อ
ลูกกินเตรียมอาหารให้ลูกหลานกินเป็นประจำในครัวที่บ้านซึ่งบ้านก็มันติดกันกับ
บ้านที่ในเบเขาไปอยู่นั่นแหละคุณผู้ชมคือแม่ลูกเขาปลูกบ้านคนหลังอยู่ติดติดกันในเบอ้างขึ้นว่านี่มีเทพเจ้าองค์นึงชื่อว่าจุธาเทพเป็นเทพเจ้าแห่งกาเล็กซี่นะฮะมาบอกเขาว่าแม่เขาเป็นปอบต้องฆ่าแม่ทิ้งเสียจากนั้นในเบก็ฟังเสียงที่เทพเจ้าบอกแล้วก็เดินถือไม้ย่างสามขุมไปนะฮะจ
ังหวัดนั้นที่แม่ล้มในเบก็เอาไม้กระหน่ำตีแม่ต่อจนแม่ตายคามือจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไปหลบหนีอยู่เถียงนาซึ่งห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสองกิโลได้นะฮะหลังจากนั้นตำรวจก็เข้าไปจับกุมตัวก็เลยเป็นภาพเมื่อสักครู่ที่ได้ชมไปนะฮะทีนี้เนี่ยทีมข่าวก็ได้มีการไปคุยกันกับใน
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยตอนไปคุยก็พูดจาวนไปวนมาไม่รู้เรื่องอ่าคุณติก็ไปนั่งคุยนะฮะแล้วคือบางช่วงก็รู้เรื่องบาง ช่วงก็ไม่รู้เรื่อง นะฮะก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเอาไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อยละกัน ค่ะ อ๋อ

ก็มาสั่งให้เขาฆ่าแม่เพราะแม่เขาเป็นปอบเขาก็เลยทำตามสิ่งที่เทพเจ้าจุเท
บอกเข้ามา เออมันก็ไม่ใช่คนปกติหรอกคุณผู้ชมพูดตามภาษาชาวบ้าน
ใครจะมาคิดมาเห็นแบบนี้ให้ฆ่าแม่ตัวเองมันเป็นไปไม่ได้
หลังจากสอบปากคำเสร็จตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ต้องส่งตัวคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขามีอาการเป็นทางจิตประสาทหรือเปล่า
เขาเมายาเสพติดหรือเปล่าถึงหลอนได้ขนาดนี้ก็เดี๋ยวจะดำเนินการตรวจสอบร่างกาย
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปซึ่งตอนนี้เขารู้หรือเปล่าว่าเขาฆ่าแม่ตัวเองไปแล้วด้วยซ้ำไป